ล่าสุดน่าจะเป็นสิบสี่แล้ว น่าจะเป็นสิบสี่แล้วนะครับ โอ้โห
แต่เขาบอกว่านางป่วยเป็นจิตเวทเคยรักษาแล้วขาดการรักษา
คืออันนี้ยังตอบไม่ได้อันนี้นะฮะ คือนี่คือเอ่อเป็นเขาเรียกว่าอะไรฮะ
ความเชื่อมโยงของแต่ละคนนะครับที่กำลังเกิดขึ้นในสังคม
เรื่องนี้ต้องบอกก่อนนะว่าถ้าเกิดมันเป็นตามข้อเท็จจริงหรือว่า
ข้อสังเกตต่างๆนานาที่มีการตั้งข้อสงสัยขึ้นมา
อันนี้ถือว่าเป็นคดีประวัติศาสตร์นะครับคุณผู้ชมครับ
เนี่ยนะฮะก็คือผู้ที่เสียชีวิตนะครับก็ลองดูแล้วกันนะฮะก็
จริงแล้วคนแรกก็คือคุณฟ้าสิบสามธันวาคมนะฮะ
แล้วก็มามีทางฝั่ง เดี๋ยวก่อนนะ รายที่หนึ่ง รายที่หนึ่ง
อันนี้เขาย้อนมาให้ดูใหม่แล้วอันนี้
ปีที่แล้วเลยค่ะอันนี้ก่อนคุณซายอีก
อะโอเคมาที่ทรายนี่นะฮะ ทรายคือมณฑาทิพย์นะอืม
ปีหกสามนะครับเป็นนิตวิศวกรหญิงรายใหม่นะครับ
มีดารินีคุณฟ้านะครับมีสุรัตน์หรือบีนะฮะ
มีทางคุณนุ้ยนะครับผู้กองนุ้ย มีทางฝั่งของคุณน้อย
น้อยผักนะฮะแล้วก็คนที่ต่อไปคนที่แปด
คนที่แปดนะฮะก็คือคุณจุ๋มจันทรัตน์นะครับ
คนที่สิบอ่าคนที่เก้านะฮะมณีรัตน์นะฮะ
คนที่สิบกันนิกาคนที่สิบเอ็ดผุศดีหรือครูออสนะครับ
แล้วก็คนที่สิบสองก็คือแด้นะครับแล้วก็มี ก้อย
ก้อยไปไหนอะ ก้อยสิริพร สิบสี่ ข้างบน ก้อยอยู่ข้างบนนะอ่าโอเค
นู่นนะฮะรายที่สิบสี่ สารวัตรปูสิบสาม อ่าสารวัตรปู

อันนี้ที่มีการไล่เลียงมาใหม่นะฮะ
คือที่จะเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือ

เอ่อรายใหม่ที่กำลังตรวจสอบอันนั้นน่ะ
รายที่หนึ่งเมื่อสิบปีที่แล้วอันนี้ยังตอบไม่ได้

ตัดออกไปก่อน นะ

สิ่งที่อยากจะให้สังเกตอันหนึ่งนะฮะ

ที่มีการตั้งขึ้นมานะครับมีทั้งหมดเจ็ดคนถูกไหมฮะเท้าแชร์คือแอมนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีเป็นทางฝั่งของผู้กองนุ้ยมีเป็นพี่น้อยผักนะฮะมีครูออสนะครับมีทางฝั่งของแต้วนะฮะแล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งคือทางฝั่งของมิ้งนี่นะฮะ เนี่ยนะครับ เท้าจ้าพี่น้อยผักเห็นไหมนุ้ยตำรวจน้องแต้วครูออส

ต้องดูนะอย่าดูจากโทรศัพท์นะฮะคุณจะได้เอาไปเล่าได้คืนนี้นะครับ

ทางฝั่งของผู้กองนุ้ยเนี่ยนะครับ
เสียชีวิตเนี่ยคือคืน

ถึงจะมาเป็นน้อยผักถามว่าน้อยผักเนี่ยเสียชีวิตได้ยังไง
ก็ต้องบอกว่าน้อยผักเองเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในบุคคลที่เล่นแชร์นะฮะ
แล้วก็มีความคุ้นเคยสนิทสนมกับทางฝั่งของแอม วันที่สิบสิงหาคมนะฮะ
ทางฝั่งของน้อยผักเนี่ยมีการโทรศัพท์พูดคุยนะครับ
กับทางฝั่งของคุณแอมเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องราวของแชร์
ย้อนหลังกลับไปมาสัก สามสี่ วันน้อยผักได้มีการจ่ายเงินไป
เรื่องของวงแชร์หลังจากนั้นผ่านไปจนถึงวันที่สิบเนี่ยนะครับ
ทางฝั่งของแอมเนี่ยได้มีการสั่งของกับทางคุณน้อยผัก
แล้วก็จะไปรับที่ร้านของคุณน้อยผักนะฮะคุณน้อยเองเนี่ย
ก็เตรียมของใส่แบบรังเอาไว้ให้เรียบร้อยเป็นรังโฟม
พอหลังจากนั้นเนี่ยทางลูกจ้างของเขา
จะมีการนำเอารังโฟมเนี่ยไปให้กับทางคุณแอม
แต่พี่น้อยผักบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวยกไปเอง
เขาก็เลยยกรังโฟมอันนี้นะฮะไปให้กับทางผู้หญิงคนหนึ่งก็คือแอม
แล้วพอไปให้เสร็จลึกเขาเดินกลับมา

คือถือถุงมาด้วยเป็นสลัดผัก อ่ามีอาหารกลับมา
เป็นสลัดนะฮะกลับมาหลังจากนั้นเนี่ย
ก็นั่งลงแล้วกินเลย พอกินสักพักหนึ่งก็มีโทรศัพท์เข้ามา
คุณน้อยก็ลุกขึ้นมาแล้วโทรศัพท์กำลังคุยกับแอมเนี่ยแหละ ชัก
พอสักพักนึงเนี่ยน้อยเนี่ยล้มลงไปแล้วน้ำลายฟูมปาก
หน้าแผงผักตัวเองใช่ไหม หน้าแผงผักตัวเองเลยครับ
แล้วหลังจากนั้นเสียชีวิตอืมเนี่ยนะครับที่มหาชัยนะใช่
อ่า แต่แต่นะครับก่อนที่จะไปถึงวันที่สิบสิงหาคม หน้าแผนผักตัวเอง
นะฮะก็คือทางฝั่งของผู้กองนุ้ยที่เขียนว่าสิบสิงหาคมเหมือนกัน
จริงแล้วเสียชีวิตคือห้าทุ่มกว่าของวันที่เก้า คือใกล้ชิดกันเลย
ใกล้เวลากันเลย เวลาใกล้กันแต่ที่ทางฝั่งของทางผู้กองนุ้ยเสียชีวิตเนี่ย
แกเสียชีวิตอยู่ที่นครปฐม ตรงพระปฐมเจดีใช่ไหม ใช่
เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อน่าจะเป็นเหตุที่ทางฝั่งของ
ถ้าเป็นจริงนะถ้าเป็นตามนั้นนะก็เป็นไปได้ผู้ก่อเหตุเนี่ย
อาจจะมี การเดินทางข้ามจังหวัดไปหาทางฝั่งของพี่น้อยผักอีกวันหนึ่ง
แปลว่าเวลามันไม่ได้ใกล้กัน ก็คือกลางคืนแล้วก็ต่อข้ามมา
ก็จะเป็นนี่แหละฮะครูออสนะครับครูออสนะฮะก็คือยี่สิบพฤศจิกายนปีหกห้า
แต่สองคนตอนนี้นะครับที่เราตามหาอยู่ตอนแรก ก็คือแต้วแต้วเนี่ยติดต่อผมมาแล้ว นะ ค่ะ

ยังมีชีวิตอยู่อ่านะครับ
ส่วนอีกคนนึงก็มีแรงข่าวแจ้งว่าก็ปลอดภัยดีเหมือนกัน
โอเคประเด็นถัดมานะครับก็มีอีกหนึ่งบุคคล

เรื่องของคุณซายเนี่ย เป็นเรื่องที่น่าค้นหามาก
เพราะ เพราะว่าทรายกับแอมเนี่ยเป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทกันเลย
แล้วก็ทางฝั่งของซายเนี่ยนะครับเธอเองเนี่ยไปมีสามีอยู่ที่อเมริกา

ซื้อคอนโดให้ซื้อบ้านให้ที่สามพลาน

ให้ทางฝั่งของแอมเนี่ยเป็นคนถือกุญแจเอาไว้

หลังจากนั้นเนี่ยทางแม่ของทรายยืนยันบอกว่า
แอมเนี่ยมายืมเงินทรายเนี่ยบ่อยครั้งมาก
ครั้งหนึ่งก็ห้าหมื่นบ้างครั้งหนึ่งก็ต่างนานาก็ให้กันไป
เพราะว่าแอมเนี่ยบอกว่าจะเอาไปส่งแชร์นะครับ

หลังจากที่ตัวของซายเนี่ยกลับมาจากอเมริกา

แล้วแอมไปรับหลังจากนั้นพาไปพักที่ที่พักที่กรุงเทพ
ซึ่งเป็นที่พักของทางฝั่งของคุณซายเขา
แล้วมีคนไปพบศพแอมเสียชีวิตในลักษณะ
นอนตกเหมือนกับตกจากเตียงแล้วนอนคว่ำอยู่
แล้วเล็บเนี่ยดำนะฮะ
แม่เนี่ย ตกใจมากเพราะตำรวจโทรไปแจ้งว่าลูกเสียชีวิตแล้ว
ปรากฏว่าด้วยความเป็นเพื่อนสนิทของแอมกับซาย
เชื่อไหมครับว่าแอมไม่เคยโผล่ไปงานศพของทางฝั่งซายเลย

แล้วที่มันตลกกว่านั้นก็คือ
แอม ไปขอสิทธิ์เป็นผู้จัดการมรดกของสา
ใช่ ทั้งที่แม่เขายังอยู่อะนะ
ใช่ แล้วหลังจากนั้นก็เอาของที่บ้านสามพรานเนี่ย

ใช่เนี่ยฮะคือหลังจากนั้นพอแม่ไปถาม

ปรากฏว่าทางแอมบอกว่าอ๋อ ทางฝั่งซายก็ให้หนู
ก็พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเอาไปหมดเลย
ทุกอย่างของทุกอย่างที่อยู่ในบ้านไปหมดเลย

แต่ทีนี้เงินมันหายไปแน่
นี่คืออีกหนึ่งบุคคลที่เสียชีวิตไปเนี่ยตั้งแต่ปีห้าแปด

คุณฟ้าที่ตอนแรกเนี่ยถูกตั้งมาเป็นคนที่หนึ่ง
ถูกไหมฮะแล้วล่าสุดนะฮะก็มีคุณนิตยา อันนี้เขาร้องมาที่เพจของโหนกระแสเลย นะฮะคือทางฝั่งของเจ้านายเขาเนี่ย ร้องมาว่านิตยาเนี่ยเนี่ยนะฮะ มีลูกหนึ่งคนนะอืม
อืมแล้วนิตยาเองเนี่ยไปรู้จักกับทางฝั่งของแอมแล้วนิตยาเองมีรถฮอนด้าซีวิกคันหนึ่งแอมเป็นคนพานิตยาเนี่ยไปจำนำรถที่ชนบุรีอืมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ถูกตำรวจเนี่ยบุกไปจับแก๊งที่จำนำรถที่ชนบุรีทำให้รถคันนี้ไปอยู่กับทางตำรวจแอมก็พาทางฝั่งของน้องนิตยาน้องนิดเนี่ย

คืออันนี้ต้องบอกก่อน ว่าเราจะไปโทษเขาว่าแอมใช้ยาไม่ได้ เพราะ ตาม ข้อ กฎหมายมันเป็นไม่มันเป็นมันเป็น ข้อ กฎหมาย เรายังไปบอกเขาไม่ได้ว่าเขาเป็นผู้ทำหรือไม่ทำแค่เป็นการตั้งข้อสงสัย ว่า สุดท้าย แล้วเนี่ยไม่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทางฝั่งของนิตยาเนี่ยอยู่กับแอมเป็นคนการใช้ยา อืมมันเป็น เหตุการณ์ก่อนหน้านั้นนะยัง คุ้มครองเขาอยู่ อ่าว่าทำไมถึงเกิด เหตุการณ์อย่างนี้ สุดท้าย เหมือนกับรายอื่นๆ เออ

เขาบอกมีการพูดคุยกันเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะผู้เสียชีวิตเนี่ยในตอนนั้นเนี่ยเขาบอกมีอาการชักเกร็งมือเท้าแข็งขณะขับรถทำให้เกิดอุบัติเหตุรถชนพื้นที่ที่เกิดเหตุอยู่ที่นครปฐมนะครับแล้วโรงพยาบาลที่ออกใบชันสูตรเนี่ยครับก็คือโรงพยาบาลที่นครปฐมซึ่งในใบเนี่ยก็บอกเลยบอกว่าพบปริมาณแอลกอฮอล์นะฮะแต่คนที่แจ้งทางญาติ ก็คือคุณแอม เป็นคนแจ้งเป็นคนแรกนะครับ แล้วก็มีคนยืน
ว่าผู้เสียชีวิตอยู่กับแอมเป็นคนสุดท้ายหลังจากที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยนะฮะหลังจากเกิดเหตุแอมเนี่ยนะฮะเป็นคนโทรแจ้งเพื่อนๆแล้วก็ญาติผู้ตายว่าผู้ตายเสียชีวิตแล้วและแอมก็มาบอกที่หลังบอกว่าผู้ตายติดหนี้เธอ และเพื่อนๆก็ไม่เชื่อเพราะอะไรเพราะว่าเพื่อนๆบอกว่าผู้ตายเองก็มีตังค์ไม่น่าจะไปติดหนี้ใคร อันเนี้ยอาจจะเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความเชื่อม
แล้วเสียชีวิตรีบติดต่อกับผมด่วน
ใครมีญาติพี่น้องที่ให้เงินกับนางสาวแอมไปปล่อยกู้เก็บดอกเบี้ย

ใครมีญาติพี่น้องที่นำรถหรือว่าทรัพย์สินไปจำนองจำนำกับทางนางสาวแอม

ก็จะมีทางฝั่งของเนี่ยแหละฮะคุณน้อยอ่าอ่าพี่น้อยแผงผักนะครับมีครูออสนะครับแล้วอีกคนนึงก็คือทางฝั่งของเอ่อคุณนุ้ย
ที่เสียชีวิตเนี่ยนะฮะก็คือทั้งสามคนนี้ ไปเจอฤษีตนนี้หมดเลย
ล่าสุดนะฮะเมื่อช่วงเช้าตำรวจนำตัวฤาษีเนี่ยไปสอบปากคำแล้ว อ่า
ฤษีเองว่ายังไงพี่พี่รถเมย์มีไหม ค่ะ
ก็คือมีการเชิญตัวสองฤษีจากอาสมร่างทรงแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ก็มีการสอบสวนเรื่องของ คุณแอมเนี่ยค่ะที่ชอบพาเพื่อนเดินทางไปดูดวง
แล้วก็ตกเป็นเหยื่อผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสามรายอย่างที่พี่หนุ่มบอกไป
เจ๊น้อยเนี่ยเคยไปที่อาสมจริง
ส่วนอีกสองคนที่เสียชีวิตคือครูออสกับผู้กองนุ้ยเนี่ย
เขาบอกว่าแอมเนี่ยเคยพามาที่อาสมเพื่อดูดวง
ก็คือไปดู ดวงหลอก ไม่รู้หลอกหรือเปล่าแล้วก็ พาไปดูดวงก่อน เพราะแต่ละคนหลายๆคนอธิบายมาแค่นี้เลยอะ อืม ครับ
หลายคนที่เสียชีวิตก็คือต้องไปทำบุญสะดอกเคาะ

คือจากที่มดดำถามเมื่อสักครู่นี้บอกว่า
ทางฝั่งคุณแอมเองเนี่ยเคยเป็นผู้ป่วยจิตเวช
แล้วก็มีการไปรักษาแล้วขาดการรักษาหรือเปล่า

แล้วอาจจะอ้างเหตุนี้ในการต่อสู้กับทางในมุม ของทางด้านคดีได้หรือไม่อืม
วันนี้ผมมีโอกาสถามกับทางอายการปรเมฆ

จริงแล้วการจะยกเหตุแห่งเรื่องของจิตเวช

ข้อพิเคราะห์เนี่ยหรือว่าตามที่ศาลท่านได้มีดีการต่างนานาเนี่ย
คือท่านบอกเลยบอกว่า บุคคลคนนั้นเนี่ยคือต้องไม่มีสติสัมปชัญญะจริงๆอย่างเช่นว่าเดินทานสามารถทานอุจจาระสุนัขได้หรือแบบ อะไรอย่างนั้นน่ะ

นั้นแต่กรณีของคุณแอมเนี่ยถ้าจะอ้างเหตุแบบนั้น ไม่น่าจะได้เพราะอะไรเพราะว่า

คือใช้คำว่าวางแผนไม่ได้มดดำอย่าไปพูดแบบนั้น
เรียกว่าเป็นคนที่สามารถโทรไปทวงตังค์คนได้
เออบอกว่าคนนี้ติดหนี้ได้มีการไปทำธุรกรรมบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเอ่อเอ่อเอ่อผู้จัดการมรดกได้
หรืออะไรอย่างนี้คือเหตุแห่งเหล่านี้ในเมื่อตัวเองเนี่ยสามารถที่จะไป ทำเรื่องเหล่านี้ได้
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ทางราชการหรือว่าจะไปมีการทวงหนี้ทวงถาม
ทั้งหมดเนี่ยมีสติสัมปชัญญะในการที่จะพูดคุยได้
ไม่ได้เป็นคนที่สติเลอะเลือนหรือแบบเสียจริตแบบเดินผมยาวลุงลังพูดไม่รู้เรื่องอะไร
อันนั้นอีกแบบหนึ่ง อันนั้นอีกแบบหนึ่งอ่า นั่นแหละ อืม นะแล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งเรื่องของพี่สาวผู้ต้องหาคือแอมเนี่ยค่ะ อืม
ที่บอกว่าเป็นเพศรัชกรก็มีการแบบว่าไล่เลี่ยงกันไปว่าอ้าวจริงแล้วเรื่องของสารสายไนท์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับตัวพี่สาวเขาหรือเปล่าค่ะ
คือผู้ต้องหาเนี่ยนำมาใช้ก่อเหตุเนี่ยทั้งโดสปริมาณต่างๆที่มีการใช้เนี่ยคือเขารู้ได้ยังไงว่ามันใช้ในปริมาณเท่าไหร่แล้วผู้เสียชีวิตจะเกิดเหตุการณ์ยังไงบ้าง
คือตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนนะคะเบื้องต้นเนี่ยก็จะทราบว่าผู้ต้องหานั้นสั่งซื้อมาจากช่องทางอื่นๆเพราะว่าปกติเนี่ยสารไซยาไนด์เป็นสารควบคุมที่นำมาใช้สำหรับงานอุตสาหกรรมต่างๆซึ่งก็ไม่สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปค่ะ
ทีเนี้ยพอมีเรื่องเกี่ยวกับเภสัชกรร้านยาถูกไหมคะ สภาเภสัชกรรมก็มีการเปิดจดหมายออกมาเลยบอกว่ากรณีเรื่องของการวางยาพิษไซยาไนด์ทำให้มีผู้เสียชีวิตต่อเนื่องกันมาหลายรายเนี่ยค่ะเนื่องจากว่า พาดพิงมาถึงเภสัชกรร้านยาเขาแจ้งกันว่าเป็นพี่สาวของผู้กล่าวหาสภาเภสัชกรรมขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่งกับผู้เสียชีวิตและครอบครัว

เนี่ยไม่ได้ป่วยเป็นจิตเวช อ้าว อ้าวเนี่ยผมก็ ตอนเนี้ยข่าวเนี่ยมัน มีคำว่าอ้าวหลายอ้าวเพราะทุกคนนำเสนอหมดไง พลิกไปพลิกมาพลิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็ต้องต้องลองลองลองตามดูให้ดีๆนะตอนนี้ก็
ไม่รู้ข้อเท็จจริง ว่าข่าวมันหลุดมาจากไหนก็ อืม
ตอนนี้มันก็เฟคนิวมันก็จะมีค่อนข้างจะเยอะ เพราะตำรวจ
เพราะว่าต้องบอกนะว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่
เรียกว่าหนึ่งชั่วชีวิตคนอาจจะสองสามชั่วชีวิตคนเลย
คุณจะไม่ได้เจอเลยถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ
ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่สำคัญไอ้การที่แบบมีคนบอกว่า
เหตุแบบนี้มันเป็นเหตุเหมือนกับมีการกราดยิงหรือเปล่า
ผมตอบเลยว่าไม่ใช่เหตุกราดยิงมันเป็นเหตุของการที่เกิดอาการคุ้มคลั่งแล้วก่อเหตุ
แต่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นแล้วคุณกำลังเห็นอยู่ถ้ามันเป็นเรื่องจริง
ตามที่เขามีการวิเคราะห์หรือมีการเชื่อมโยงหรือมีการตั้งข้อสังเกตกัน
นี่คือการวางแผนโดยขาดสำนึกผิดชอบชั่วดีรู้สึกว่าชีวิตมนุษย์เหมือนผักที่คุณสามารถเด็ดทิ้งได้เมื่อไหร่ก็ได้ อืม
เพราะเรื่องมันไม่ได้เกิดขึ้นทีเดียวแต่มันมีการถ้าเป็นจริงนะฮะ
ต้องบอกถ้าเป็นจริงนะเพื่อความเป็นธรรมเขาเพื่อความเป็นจริง
มีการวางแผนว่าจะต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้สิ่งที่น่าสงสัยที่สุด
ซึ่งตอนนี้หลายคนคงจะต้องไปตามหาคือ เขารู้ได้ยังไงถ้าเขาทำนะ
เขารู้ได้ยังไงว่าต้องใส่ยาปริมาณเท่านี้คนคนนี้ถึงจะไปตรงจุดนั้นแล้วเสียชีวิตตรงนั้น
ในช่วงเวลานี้อันนี้คือสำคัญที่เขารู้ได้ยังไงแล้วใครสอนใช่ไหม
เรียนรู้จากที่ไหนอืมเพราะว่าสายไนท์ให้มากไปตายเดี๋ยวนั้นค่ะอืม
ให้น้อยไปก็ไม่ตาย จะให้ยังไง ให้คนที่จะตายเนี่ยไปตายในจุด ที่มันแบบห่างจากตัวเขา
หรือในระยะเวลาที่เขาตั้งทงเอาไว้ แล้วก็ห่างจากตัวเขา
คนที่รอดมาเขาเล่าให้เธอฟังว่าเป็นไงของเขาเองไม่ได้โดนแบบนั้น
เขาไม่ได้โดนเขาไม่ได้มีตัวยาอันนี้มา เขาไม่ได้โดนแบบนั้น
แต่มีคนนึง มีคนหนึ่งที่รอดชีวิตได้ ที่โดนแล้วไป
นะฮะอะลองลองขึ้นชื่อมา มีอยู่คนหนึ่งที่รอดเขาบอกว่าที่โทรหาแฟนแล้วแฟนไปรับ
แล้วรีบพาไปโรงพยาบาลอะ เนี่ยนะฮะก็คือคุณปลาผู้รอดชีวิตขวามือเห็น
คุณปลาเองเนี่ยก็คือรู้จักกับทางคุณแอมเป็นอย่างดีนะครับ
แล้วคุณปลาเนี่ยเพิ่งจะหายจากโควิดมาแล้วคุณปลาเองเนี่ยก็มีอาการไอไม่ค่อยสบาย
ปรากฏคุณแอมเองเนี่ยได้มีการเอายาเป็นแคปซูลเม็ดหนึ่งเนี่ย ให้กับทุกคุณปลาเนี่ยได้กิน
บอกเป็นยา สมุนไพรบอกว่าเป็นยาสมุนไพรซึ่งแบบว่านำมาจากที่บ้าน
แล้วพอกินเข้าไปเนี่ยบอกว่าคุณปากันติมาเองเนี่ยก็มีอาการนะฮะ
มีอาการเหมือนกับ ใจสั่นนะครับหายใจไม่ออกหน้ามืดเวียนหัว
แล้วหลังจากนั้นเธอก็เลยโทรศัพท์หาแฟนนะฮะแล้วก็ตอนแรกก่อนโทรหาแฟน
ก็โทรศัพท์หาทางฝั่งของแอมบอกแอมเนี่ยฉันมีอาการเป็นแบบนี้แบบนี้
แบบนี้แต่ปรากฏว่าทางแอมบอกว่าเออฉันไปช่วยยังไม่ได้หรอก
เพราะฉันหลงทางอยู่เออเนี่ยทานเข้าไปสามสิบนาทีมีอาการเนี่ย
มือเท้าเริ่มชาหายใจไม่ออกโทรศัพท์แจ้งแฟนบอกให้แฟนให้โทรหนึ่งหกหกเก้า
เพื่อเรียกรถพยาบาลนะครับแต่ก่อนหน้านั้นก็คือโทรหาแอม
หมดสติไปแล้วแล้วหัวใจหยุดเต้นแพทย์เนี่ยปั๊มหัวใจขึ้นมาได้
แล้วเธอรอดมาตอนแรกเธอไม่ได้เอะใจนะครับ

สุดท้าย ตอนนี้เธอบอกเธอรู้สึกเชื่อเหลือเกินว่าเธอโดนแบบนี้
จากคนใกล้ตัวเธอเองนั่นแหละ
เขาบอกไปถึงห้องฉุกเฉินหัวใจหยุดเต้นแล้ว

ข้อสงสัยนะครับพี่หนุ่มว่ากรณีที่สมมติคนที่เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ย
คือจริงแล้วอันนี้มันก็เป็นช่องว่างอยู่นิดนึงเหมือนกัน
ซึ่งปกติแล้วสมมุติว่าชาวบ้าน บางครั้งอะเขาก็อยากจะนำศพเนี่ยไปประกอบพิธีทางศาสนาแบบเร็ว
คือเราต้องรู้จักอย่างหนึ่งก่อนว่าพอพอมีคนตายปุ๊บเนี่ยใช่ไหมฮะไปส่งไปโรงพยาบาล
เขาจะมีการออกใบรับรองการเสียชีวิตมา
ซึ่งในนั้นเนี่ยเขายังไม่ได้มีการตรวจพลิกศพอย่างชัดเจนแหละ
เขาก็จะลงมาเลยว่าอ๋อ เลือดไม่ไปเลี้ยงหัวใจนะฮะมีเลือดออกอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ย
ซึ่งมันยังไม่ได้มีการพิสูจน์แบบโดยเชิงลึก
พอญาติไม่ติดใจเนี่ยแล้วตำรวจเองเนี่ยก็ปล่อยผ่าน
เพราะว่าในเมื่อญาติไม่ติดใจคุณก็เอาศพไปเลย
เพราะว่าดูแล้วก็ไม่น่าจะมีเหตุแห่งอะไรก็อาจจะเป็นกล้ามเนื้อหัวใจวายต่างๆนานา
ชาวบ้านก็ไม่รู้ญาติพี่น้องก็ไม่รู้ก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ซึ่งไอ้ตรงนี้มันเป็นบรรทัศน์ที่มันไม่ควร
มันควรจะต้องมีการตรวจสอบมากกว่านั้น
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาผลแบบนี้มันเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย

สมมุติถ้าเกิดย้อนไปคนแรกที่บอกว่า
มาจากสนามบินที่ว่ามีสามีคนอเมริกา
เพราะอะไรก็เลยอาจจะทำวิธีทางศาสนาก็เผาไปเลย

อาจจะสงสัยแต่ทำอะไรไม่ได้
บางคนเขาอาจจะรู้สึกเออสงสัยแต่ก็มันก็คงไม่มีเหตุอะไร

บางคนก็มีการแบบว่าชนะสูตรศพเหมือนกัน

อันนี้ไม่ได้เป็นการพิสูจน์เชิงลึก ไม่ได้พิสูจน์เชิงลึก
ใช่เป็นกรณีแบบนั้นไป
เพราะว่าตรวจมาทั้งหมดที่แบบเห็นผลออกมาไม่มีเลย
พิสูจน์เชิงลึกก็ต้องขออนุญาตเจ้าของคือ

เรื่องร้องเพื่อจะมีการพิสูจน์เพิ่มเติมลึกลงไปเช่นอะไร

จำตอนถุงดำได้ไหม ถุงดำ ภูมิกับโจ้
ก็คือ เอ่อถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผู้ตายเนี่ย นะก็คือเป็นเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเป็นผู้ต้องหาคนหนึ่ง อืม
แล้วตอนนั้นเนี่ยบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยวิ่งหนีนะครับแล้วก็ล้มลงไปหลังจากนั้นนำส่งโรงพยาบาลแล้วเสียชีวิต
แค่บอกว่าหัวใจล้มเหลว
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยถ้ามันปล่อยผ่าน

อาจจะแบบมีสารอะไรของคุณเข้าไปแล้วทำให้คุณตายเอง
แต่ว่าไอ้เหตุของการที่ว่าไปพิสูจน์เพิ่มมากขึ้นว่า

มันไม่ได้มีการพิสูจน์ในเบื้องต้นไงอืม

เขาก็จะออกแค่ว่าอย่างคนตายที่เป็นผู้ต้องหากรณีของของของทางภูมิกับโจ้เนี่ย

เนื่องจากพบสารเสพติดบางอย่างอยู่ในปัสสาวะ

ในเมื่อมันอาจจะเสพยาจริงแล้วมันก็หัวใจวายตายจริงก็ไปสิ
แต่บังเอิญไอ้เหตุครั้งนั้นน่ะมันมีคลิปวีดีโอออกมา
มันมีคลิปวิดีโอออกมาถ้าไม่มีคลิปวิดีโอออกมาเนี่ย
ก็จะไม่ได้มีการชนะสูตรแบบลงลึก
แต่พอมันมีคลิปวีดีโอออกมาปุ๊บ
ว่ามีการใช้ถุงดำในครอบหัว

เนี่ยเอาไปตรวจพิสูจน์กันอีกครั้งหนึ่ง
ถูกไหม คราวนี้ถึงได้ออกมาไงว่าเขาขาดอากาศหายใจ อืม
ไม่ได้เสียชีวิตเพราะว่ามีสารเสพติดในร่างกาย
เข้าใจป่ะ คือมันเหมือนกับว่าระบบของทางเราเนี่ย อืม
มันเหมือนแบบต้องมีเรื่องต้องติดใจต้องอะไร
แบบเนี้ย ต้องมีข้อสงสัยมีเหตุมีอะไรอย่างเงี้ยต้องมีข้อสงสัย
แปลกมีอะไรแปลกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะต้องทำเรื่องไม่ใช่
ง่ายนะที่จะขอไอ้การที่จะขอชนะสูตรเราคิดว่าพูดอย่างง่ายแต่หมายถึงว่า
กว่าจะทำเรื่องจะต้องไปลงพงโรงพักเพื่อชาสูตรว่าเฮ้ยมีข้อสงสัยในการตาย
เขาถึงจะทำให้ถูกต้องไหมล่ะ ไม่ใช่อยู่ดีแบบปุ๊บ แล้วเหมือนเอาจริง อืม
แต่ละคนน่ะขนาดตำรวจ บางคนเป็นตำรวจนะบางคนเป็นครูนะ อืม แต่ว่าอันนึงอะ
ที่น่ากลัวคือเขาอาจจะเป็นไซโคพาธหรือเปล่า คือไซโคพาธนี่คือเป็นเป็นตั้งแต่เกิดนะ
เป็นเรื่องของสมองส่วนหนึ่งซึ่งซึ่งแบบ ผิดแผกแตกต่างจากคือเหมือนกับขาด
ขาดเรื่องของความผิดชอบชั่วดีรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย เออ เหมือนกับ
เหมือนกับเด็ดผักทิ้งอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้เราตอบไม่ได้นะเพราะว่าอันเนี้ย
ถ้าถามวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่า ในเมื่อยังไม่เข้าสู่กระบวนตามตามชั้นศาลเนี่ย
เขาก็ยังเป็นผู้ต้องหาที่ยังเรียกว่ายังไม่ได้แบบถูกตัดสินว่าเขาเป็นผู้กระทำความผิดนะ เออ
แต่ว่ามันก็คือมีเหตุแห่งความสงสัยและความเชื่อมโยงที่หลายคนหรือสังคมเนี่ย
ตั้งข้อสังเกตกัน นั่นแหละแต่วันนี้อาจารย์ปรเมศแกก็ฟันธงนะ อืม ว่า
แกบอกว่าเชื่อ เชื่อว่าเกี่ยวข้องกับทุกคดี เชื่อว่า ว่าเกี่ยวใช่ไหม
ไม่ทุกคนตอนนี้ฉันชอบคนไทยไทยวันนี้เป็นข่าวที่คนไทยแบบดูแล้วสลดนะ อืม
เฮ้ย มันขนาดนี้เลยเหรอมันเป็นข่าวที่แบบฆ่าคนได้เยอะที่สุดนะ อืม
ถ้าเขาทำจริงๆอะ เพราะตอนนี้ตัวแอมเองเขาก็ไม่ไม่ตอบไม่ให้ปากคำอะไรกับตำรวจตำรวจ
จะตรวจแบบทั้งเลือดทั้งอะไรต่างนานาก็ไม่ได้เพราะจริงเนี่ยเขาก็มีการตีประเด็นเรื่องว่า
ถ้ามีการใช้สารสายนายจริงจริงเนี่ยเขาหยิบจับมันน่าจะเข้าไปสู่ร่างกาย แต่จริงจริงแล้วอะ
ผมบอกเลยว่าบางครั้งอะชาวบ้านเองก็อาจจะแบบไม่ไม่ญาติพี่น้องอาจจะแบบไม่ไม่
ไม่ได้สงสัย ไม่ได้สงสัยแต่คนที่ควรจะต้องสงสัยอะ
คือคนที่มีความรู้เรื่องราวของสรีระหรือว่าหรือว่าเหมือนกับอนาโตมีอนาโตมีของแบบร่างกายอะ
อย่างเช่นว่าปฏิกิริยาเกิดนั่นคือใครรู้ไหมนั่นคือตำรวจ
เวลาตำรวจไปเห็นเนี่ยหรือว่าตำรวจที่ไปพิสูจน์หรือว่าแล้วเห็นน้ำลายฟูมปากออกมาอย่างเงี้ย
อืม ใช่มือ ชักเกร็ง ถูกป่ะ เล็บมือชักเกร็งบีบอะไรอย่างเงี้ย
คือพวกนี้จริงแล้วมันสามารถตั้งเหตุแห่งความสงสัยไว้ได้ก่อนเลยนะ
ว่าตายไม่ปกติ เออ แต่พอไปคุยกับทาง ญาติผู้ผู้เสียชีวิต
เจ้าผู้เสียชีวิตไม่รู้เรื่องไงอ๋อมันก็คงจะหัวใจวายมั้ง
เออก็ไม่ติดใจเอาความ มัน ก็จบเลยหลายๆคนเขาไม่ได้สนใจแบบไม่ได้สนไม่ใช่
เขาเขาไม่ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ เอาจริงถามว่าเขาจะรู้หมด ใช่
ฉันว่าเขาไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วก็เราดูข่าวเองตอนแรก
โอ้โหทำได้ขนาดนี้พวกเรายังตกใจเลยอะ อย่าใช้คำว่าทำได้ขนาดนี้
หมายความว่าเรายังตอบไม่ได้ นะคุณผู้ชมครับมีทีมข่าวของผมเองเนี่ย อืม
ส่งข้อความมาให้อืมบอกล่าสุดนะฮะมีสามีคนหนึ่งครับ
ให้ข้อมูลกับกองปราบบอกเมียเนี่ยเพิ่งจะคลอดลูกรู้จักกับคุณแอม
ส่งยาที่เป็นแคปซูลมาให้บอกเป็นยาลดความอ้วนเมียกินแล้วตาย
เหตุเกิดช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว หรือนี่คือจะเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความเชื่อมโยง
กับเรื่องราวเหตุฆาตกรรมต่อเนื่อง พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ